เริ่มที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ
ครั้งที่ สี่สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม้ว่าจะไม่มีชื่ออย่างธีรสินแดงดานะครับ
กองหน้าคนสำคัญของทีมชาติไทย
สองนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ที่เจลีกนะครับ
ก็จะมาร่วมรายการนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ที่ก็ยิงไปห้าประตูตอนนี้นะครับสุพนัทเหมือนตา
บี จี เนี่ยมีมาสี่คนนะครับมีสารัชอยู่เย็น
ปฐมพลเจริญรัตนาพิรม พิธิวัตรสุขจิตธรรมกุล
กิติพงศ์ผูแถวเชือกเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูนะครับ
ชลบุรีกับการท่าเรือส่งเข้าประกวดมาสามคนนะครับ
มีกฤษฎากาแมน ชันรงค์พรมศรีแก้ว ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์
บดินผาลาจากการท่าเรือนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายก็ติดทีมชาติครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วก็สุพนันบุรีรัตน์นะครับราชบุรีก็เมืองทองมีมาสองคนนะครับ
กำพลปฐมอาคากุลเป็นผู้สาประตูจักรพันธ์แก้วพรม
วีรเทพป้อมพันธ์แล้วก็พิชาอุทานะครับ แล้วก็มีธิติพันธ์พ่วงจันทร์จาก
รวมไปถึงอย่างที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับสุภโชคสารชาติ
ในไทยลีกมาตลอดกับทีมสเกลนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนักเตะ
ซึ่งคิดว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับจากนั้นนะครับ
ก็ยังกล่าวถึงตัวหลักที่หลุดทีมไปนะครับอย่างธีรสินแดงดาหรือว่า
วรชิตเองว่ามันเป็นเรื่องยากในการตัดใครออกไปนะครับ
แต่การตัดสินใจมีการพูดคุยกับสโมสร
เพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีมชาติแล้วก็สโมสรเองด้วยนะครับ
ทีมชาติไทยเองก็มีการเปิดตัวครับชุดแข่งใหม่เมื่อวานที่ผ่านมาก็ยิ่งใหญ่เลยครับ
ถ้วยพระราชทานคิงครับครั้งที่สี่สิบแปดที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองครับทีมชาติไทยจะพบกับมาเลเซียนะครับ
ถ้าชนะก็จะเข้าชิงชนะเลิศแล้วก็แพ้เนี่ยก็จะชิงอันดับสามในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ
ก็มีสองสีหลักนะครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ

ทางเด็กสนี้ยิงให้อิหร่านนำก่อน
ทีที่ยี่สิบห้าแล้วก็อิทธิชาประภาพันธ์นาทีที่ยี่สิบเก้านะครับ
ก่อนจบเกมนาทีเดียวนะครับก็แซงชนะไปสามต่อ
นะครับ เกมนี้เนี่ยกฤษดาวงแก้วกัปตันทีมเนี่ยมีจังหวะที่ปะทะกับผู้เล่นอิหร่านจนจมูกกระดูกเนี่ยแตกเลย
แล้วก็ภายหลังจากการหลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะผ่าตัด
วันนี้ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ทำให้เขาเองก็แน่นอนว่าจะพลาดในการชิงอันดับสามกับฟินแลนด์ในช่วง สิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้แน่นอนนะครับ
ส่วนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่คูเวตปลายเดือนนี้ก็ต้องรอดูอาการว่าจะหายทันหรือไม่นะครับ
สำหรับเจ้าช้างกิจสดาวงแก้วนะครับ